มีเรื่องดีเกิดขึ้นในสังคมไทยก็อยากนำมาบอกต่อนะคะ
ที่จังหวัดตากค่ะคุณผู้ชมค่ะหนูน้อยวัยเก้าขวบเท่านั้น
เขาได้รับเสื้อผ้าบริจาคมาจากผู้ใจบุญ
แล้วก็ปรากฏว่าไปพบเงินในกระเป๋ากางเกงหนึ่งแสนบาท

ต้องคืน ต้องเอาคืนอยู่แล้วต้องเอาคืนอยู่แล้วต้องรีบ แจ้งเลย แล้วก็
น้องเนี่ยเปิดเปิดใจนะคะ กับทีมข่าวบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยครับ
คุณแม่สอนไว้ตั้งแต่เด็กว่าไม่ให้เอาของของคนอื่น
เดี๋ยวไปฟังเสียงหนูน้อยคนนี้กันค่ะ
หนูเลือกที่จะเอาเงินมาคืนคุณครูครับ พ่อแม่สอน พ่อแม่สอนว่าไง ไม่ใช่ของเรา ต้องคือเจ้าของ ต้อง หนูน้อยสองคน

นวพลสุขเสรีโสพลอายุเก้าปี
แล้วก็เด็กชายคำนลแก่งวิจิตรนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่๑
ของโรงเรียนบ้านขุนห้วยแม่ท้อก็เล่าถึงนาทีที่พบเงินในกระเป๋ากางเกง
ได้รับบริจาคมานับแสนบาทบอกว่า
แม่สอนไว้ตั้งแต่เล็กไม่ให้เอาของคนอื่น

ด้านนายอโนไทยไทยวรรณศรีผู้อำนวยการสำนักงาน
เขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดตากเขตสองบอกว่า
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของเด็กชายที่พบเงินหนึ่งแสนบาท
จากกระเป๋ากางเกงเก่าซึ่งเป็นเสื้อผ้าของกลุ่มบุคคล
ผู้ใจบุญที่นำมาบริจาคแล้วก็นำมามอบให้ให้กับครู
ทางสำนักงานเขตเห็นว่าเด็กเข้าข่ายในวงล้อเด็กดี
และหลักปฏิบัติ สิบสอง ประการ โดยจะมีการมอบโลกเกียรติบัตร
เพื่อให้เป็นขวัญแล้วก็กำลังใจของการทำความดีให้กับคนอื่นด้วย
ขณะที่วันนี้นะคะก็มีหลายหน่วยงานแล้วค่ะ
เดินทางไปยังหมู่บ้านขุนห้วยแม่ท้ออำเภอแม่ระมาด
เพื่อชื่นชมความดีของเด็กชายทั้งสองคน แล้วก็จะมีการมอบรางวัลให้ด้วยค่ะ
ขณะที่ทางบ้านนะคะแน่นอนว่ารู้สึกภูมิใจรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกดีใจ
ที่จะมีคนมามอบรางวัลให้กับลูกชาย
แม่ของเด็กชายนวพลสุขเสรีโสพล
เด็กชาวกะเหลี่ยงสัญชาติไทย
ซึ่งต้องใช้ล่ามในการแปลบอกว่ารู้สึกภูมิใจที่ลูกพบเงิน
แล้วก็นำไปส่งคืนเพื่อหาเจ้าของ
ซึ่งหากโตขึ้นในวันข้างหน้าลูกชายก็จะสามารถอยู่ในสังคมได้
อยากให้เงินก้อนนี้ล่ะค่ะกลับคืนสู่เจ้าของที่แท้จริง
แล้วก็อยากให้สังคมรับรู้ว่าคนที่นี่ก็ไม่เอาของคนอื่น
ล่าสุดคุณผู้ชมคะยังไม่มีผู้ใดแสดงตัวเป็นเจ้าของเงินดังกล่าวนะคะ
หากมีการแจ้งความไว้เป็นหลักฐานตามกฎหมายหากพ้น สิบห้า วัน
เงินหนึ่งแสนบาทนี้ก็จะตกเป็นผู้ที่เก็บได้
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีการเข้าแจ้งความแต่อย่างใดค่ะ